บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่มนิ่มอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง

ที่จะซื้อเครื่องช่วยฟังให้กับน้องสาวอยู่ที่คำตอบว่าร้องได้หรือว่าร้องผิดเท่านั้นเอง

ขอให้โชคดีค่ะจูน ก็ได้ไปต่ออีกนะครับ
เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องจูนนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท น้องจูนร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ครับ น้องจูนนะครับมารายการของเรานี่

แต่เป็นน้ำตาแห่งความปิติความดีใจนะครับ

แล้วเขารู้ไหมว่าเราทำสำเร็จแล้วในการช่วยเขาให้เขาได้ยิน
หนูว่าเขาน่าจะรู้ค่ะ

ได้แล้วค่ะจากพี่สาวที่แข็งแรงคนนี้ค่ะ

สิเทน้องให้บอกแน่ นะครับ
ก็เป็นเพลงที่ภัยร้ออีกเพลงหนึ่ง

ถ้าใส่แล้วน้องได้ยิน
จุนอยากจะพูดอะไรกับน้องเป็นคำแรก
มากค่ะเพราะว่าหนูมีน้องแค่คนเดียว

พยายามยื่นมือไปที่น้องสาว
ไปที่จันทร์ตลอดเพื่อดึงน้องออกมาจากโลกเงียบ

แล้วตอนนี้การกำมือกันมันแน่นแล้วดึงมาได้สำเร็จ

ก็คือปลดหนี้สินให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
เรื่องส่วนตัวบ้างเรียนหนังสือเป็นยังไงครับ
ก็ตอนนี้เพิ่งจบมสองค่ะกำลังจะขึ้นมสามเรียนได้ที่แปดค่ะ
การเรียนก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราชอบอะไรเป็นพิเศษ
ก็จะชอบเรียนวิชาภาษาไทยแล้วก็ศิลปะค่ะ ค่ะ ค่ะ เหรอ อื
จูนโตขึ้นเราอยากเป็นอะไร?
โตขึ้นหนูอยากเป็นครูสอนนาตสินค่ะ

เพราะว่าหนูมีความรู้และความสามารถทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็อยากเผยแพร่ด้วยค่ะ
กะว่าเรียนจบถ้าตามฝันเลยถ้าเป็นครูได้ก็จะดีมาก

หายากนะเด็กที่มีความคิดความอ่านรักความเป็นไทยชอบเรียนภาษาไทย
อยากเรียนหน้าตสินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขามีแต่แบบ
ก็คืออนาคตฝ่ายฝันเลยอยากจะเป็นครู สอนนาฏศิลป์

ดีมากเลยทีเดียวก็ทำให้สำเร็จกันแล้วกันนะครับตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีนะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับภารกิจของน้องยังไม่เสร็จนะครับ ค่ะ
ตอนนี้ได้เครื่องช่วยฟังให้กับน้องไปแล้วตอนนี้ ก็มาถึงเรื่องของครอบครัว
อยากจะปลดหนี้นะครับใช้หนี้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะเก็บไว้เป็น ค่าเล่าเรียนของตัวเอง
เพราะฉะนั้นก็มาต่อกันที่เพลงที่สี่เพลงนี้หกหมื่นหกหมื่นบาทนะครับ
ก็มาฟังกันเลยนะครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
นี่แหละครับ อินโทรมาแล้วเห็นหน้าจูนแบบเฮ้ย

คือเพลงนี้เคยร้องหรือไม่เคยร้องเห็นมีส่งซิกกับคุณแม่ด้วย

เพิ่งกดดันเพราะว่าจูนมาถึงตรงนี้ ตัวช่วยสามตัวเรายังไม่ได้ใช้เลย

นี่เพลงที่สี่แล้วนะ

เพลงที่สี่และเพลงหน้าก็ถึงเพลงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้
ก็ตั้งสตินะครับถอยออกจากปัญหามาทบทวนว่า

โอเคเราไม่เคยร้องเลยก็จริงแต่ว่าเราเคยฟังมาเนี่ย

แล้วเราพอที่จะร้องไปได้ไหม

ถ้าจะนึกเนื้อไปด้วยแล้วร้องไปด้วยไหวไหม

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ

จูนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
เป็นการตอบว่าสู้แบบไม่ค่อยมั่น
ใจเท่าไหร่แบบ อืมยังไงกันนะเอ้าสู้แล้วต้องมั่นใจนะจูนสู้แล้ว ตัวช่วย
มีสิทธิ์ใช้ได้๓แผ่นป้ายจะใช้ในเพลงนี้หมดเลยก็ได้นะครับ
แผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มาลุ้นกันว่าอะไรซ่อนอยู่หลังหมายเลขสาม นะครับ
ขอให้เป็นข้ามเพลงนี้ไปเลยนะครับ
ก็จะมีประโยชน์กับน้องแล้วก็ครอบครัวนี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
เราอยากจะเห็นนักสู้ชีวิตของเราทุกคนเอาเงินจากรายการเราไปเยอะ
เราจะดีใจมากเพราะรู้ว่าทุกบาททุกสตางค์
จากเวทีแห่งนี้แล้วมันหายากเหลือเกินนะครับ

เพลงที่จะเปลี่ยนจะดีกว่านี้หรือจะแย่กว่านี้
ได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะ
หลังจากฟังแล้วเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ
อินโทรมาเลยครับ
ทันทีที่อินโทรขึ้นมานะโอ้โห
ออกอาการออกอาการอย่างยิ่ง

ถ้าเต้นไปด้วยกันได้นี่เต้นแล้วนี่ติดเขินอยู่

หมายความว่าเพลงนี้กับเพลงที่แล้ว

เพียงพอที่จะเปลี่ยนมาร้องเพลงนี้แทน
แล้วไม่ต้องใช้ตัวช่วยอื่นอีกเลยไหม

เพราะฉะนั้นคือใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลง
ร้องเพลงนี้แทนเป็นเพลงที่๔

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ

ถ้ากลับมาเท่าไหร่

กลับไปก่อนไปไม่อย่างเยอะ
ให้เธอตอบ
รักฉันมา
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ
จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องต่อ
ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ
จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆ
จะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน
จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย
จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว
แววรักเปิดเผ
หน้าตาก็เห็น
คุณส่งก็เห็น
ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ
คำตีลูกเซอร์ซึมเมอยังเคย
พี่ขออายน่ารำคา
จะทำยังไงดีนะ
ให้เธอตอบรักฉันมา
จะทำยังไงดีนะ
จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน
จนนาทีสุดท้าย
ยอมอายยอมให้ประจาน
ตะโกนก็ร้องขาน
จนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ